ขโมยโทรศัพท์มือถือตรงเคาน์เตอร์เลย
ห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านบางกะปิ

ห้างคือยังไม่เปิดเท่าไหร่นะ
เตอร์เขายังคลุมผ้ากันอยู่เลยนะฮะ
คนร้ายตรงเข้าไปที่เคาน์เตอร์ในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้

เดินเข้ามาในห้างจากนั้นเดินมาที่เคาน์เตอร์ของร้านแกรน

แล้วก็กลับขึ้นมาพร้อมกับถุงสีส้ม สองถึงสาม ใบ
ภายในเป็นโทรศัพท์แล้วครับแล้วก็เดินหลบหนีไป
ผู้สื่อข่าวก็ติดต่อไปยังร้านดังกล่าว
เล่าให้ฟังบอกว่า๒๓มกราคมที่ผ่านมา
เปิดร้านตามเวลาปกติแปดโมงครึ่ง
แต่เห็นโทรศัพท์ในร้านหายไปกว่า ยี่สิบ เครื่อง

พบว่าคนร้ายก่อเหตุกี่โมงรู้ไหมคุณ
ทุ่มครึ่งของวันที่๒๒มกราคม
ก็ใช้เวลาในการก่อเหตุไม่นานนะครับ
โดยตอนนั้นเองเป็นช่วงที่ร้านรวงเขาก็ปิดไปแล้ว
ถึงสามสิบนาทีแล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแถวนั้น
ล่าสุดก็ทางร้านเดินทางไปแจ้งความกับโรงพักแล้ว
ก็สูญเสียโทรศัพท์ไปมูลค่าประมาณหนึ่งแสนบาทครับ